มีผู้ชายคนหนึ่งตามไปง้อเมียแต่ไม่สำเร็จ
ต้องการจะได้ทองไปง้อเมีย

และโดนจับติดคุกสมใจอยากเลย
เหตุวิ่งราวทองเกิดขึ้นที่ห้างทองแสงเพชร
ถนนขุขันอำเภอเมืองใต้ที่
ตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองศรีสะเกดครับ
คนก่อเหตุคือนายวรวีบุญเชิญอายุสี่สิบเอ็ดปี
ตำรวจก็รวบตัวได้พร้อมกับของกลางเป็นสร้อยคอทองคำ

นางสาวธัญญาดาถวันธนากร
เจ้าของร้านทองก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

ผู้ต้องหาเข้ามาในร้านขอดูสร้อยเป็นสองบาทหนึ่งเส้น

คนร้ายมีกลิ่นเหล้ามาลักษณะท่าทางไม่น่าไว้ใจ
มีการหยิบสร้อยคอไปสวมใส่ในคอแล้วก็แกล้งพูดโทรศัพท์เหมือนคุยกับแฟนอะไรแบบนี้นะฮะ

เธอก็เลยสงสัยว่าโทรศัพท์น่าจะไม่ได้มีการโทรออก

จะเปิดประตูแล้วแต่ประตูร้านเธอไหวตัวทันล็อกไว้ก่อนครับ
เป็นการล็อกอัตโนมัติไม่ให้คนร้ายออกไป
เธอก็เลยล็อกขังแบบนั้นรีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ตำรวจก็ไปที่ร้านแล้วก็ไปจับคนร้ายซึ่งติดอยู่ในร้านนี่แหละครับ
นะแล้วก็คุมตัวไปสอบส่วนที่โรงพักต่อไป
นะนายวรวีก็ให้การทั้งน้ำตา
ให้การไปก็ร้องไห้ไปบอกว่าเนี่ยเลิกกับเมียมา
ก็เลยคิดจะชิงทองไปง้อเมียซะกันละกัน
อีกอย่างหนึ่งต้องการติดคุกประชดเมียไปด้วยเลยอะไรแบบนี้นะฮะ

เคยมาไหมน่ะนะร้านทองเนี่ยเคยมาไหม ไม่เคย ไม่เคย ผมจะจะเข้าคุกผมเลยรวยจะเข้าคุก แล้วทำไม ทำไมเข้าไปร้านนั้นอะทำไม อ่าประชดเมียว่างั้นเถอะ
ชดไปประชดมาก็ไม่ได้คืนดีเมียยิ่งไปอีก ก็ ติด คุก ไปอีกกลายเป็นโจรแล้วใครจะไปคืนดีทีนี้ คราวนี้ ยิ่ง หนักเลยอะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาไปแล้วครับ
วิ่งราวทรัพย์นะฮะเป็นผู้ต้องหาเองก็สารภาพ
ก็นำตัวเข้าไปห้องควบคุมแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ